จอแจ๊ริมจอวันนี้พาไปโกอินเตอร์นิดนึงละกัน

ช่วงนี้ไม่อยู่ไทยไปหาหวานใจที่ยุโรป
ไปเจอว่าที่พ่อตาด้วย

คิดถึงจึงมา
คิดถึงจึงมาหา
โหยบินข้ามฟ้ามาเลยค่ะ

ไปหาหวานใจน้องเคที่ถึงยุโรป
นอกจากโมเมนต์หวานที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแล้ว
ก็มีช็อตฮาของว่าที่พ่อตาลูกเขยเกิดขึ้น

งานนี้จะพูดกันรู้เรื่องไหม
ไปฟุดฟิตฟอร์ไฟกันเลยจ้า
สาวแหล่บ้านหน้า สาวแหล่บ้านหน้า สาวแหล่บ้านหน้า สาวแหล่บ้านหน้า

ยูฟอน เต้นตึกตึก อ่า มีบางคน เจ้าอันผัวเรา โอ้ย จ่ายเดือนสิบเอ็ดพัน

เต้นซะก่อน ยังไม่มา อะไรเมาเอาบอก

ฝรั่งมาจากไหนก็แพ้ใจชาวอีสาน

พ่อตาสามผ่านไปเลยค่ะ

โอ้โห ปะแป้งยกแก้ว
อ้าว ผู้บ่าวไทยบ้านชัด

โอ้โหเคยสวิตช์เนียนเลยนะ